หลังจากที่เราโหมกระแส

แล้วก็ไทยนั้นถึงแม้ว่าจะได้อันดับที่สองแต่ก็สู้อย่างเต็มที่แล้ว
เมื่อวานนี้รอบชิงชนะเลิศถือว่าสู้ได้อย่างสุดมันเลยทีเดียว

ไปชมเกมในสนามนี่

ครับเดี๋ยวเราก็ไปติดตามบรรยากาศกันหน่อยนะครับ

สองซึ่งเป็นคู่ชิงชนะเลิศระหว่างทีมชาติไทย
แชมป์นะครับสิบห้าสมัย

ซึ่งเป็นแชมป์มาแล้วหนึ่งสมัยในการเดินทางมา

สี่หมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า คนนะครับ

คือสนามเนี่ยจุได้เกือบสักห้าหมื่นได้
ใช่ สี่หมื่นเก้าพัน กว่าโอ้โหถือว่าไปเกือบเต็มความจุ

เป็นออนเรสดูด้ายิงจากนั้นเนี่ย สองศูนย์

สอดเข้ามาจังหวะนี้เราก็พลาดจริงนะครับ

คือเขาต่อบอลหาจังหวะแป๊บเดียวนะ

เหมือนช้าแต่เปลี่ยนบอลเร็วจริงนะครับ

พอเราตามทั้งเกมเขาเนี่ยมันใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับ

ผมว่าเล่นดีต่อเนื่องมาสักพักนะครับเนี่ยครับ

ใช่ซึ่งก็หายากในกองกลางของไทย

สุดท้ายนะครับก็เป็นสโลวาเกียนะครับที่เอาชนะไปได้นะครับสามประตูต่อ
ใช่ครับเราก็สู้นะครับด้วยเสียงเชียร์ของแฟนบอล
สุดท้ายด้วยอันดับที่มันห่างกันร้อยอันดับ
ทำให้เราไม่สามารถที่จะสู้กับลูกเก่าของเขาได้
แต่เรามีใจสู้แล้วทำให้แพ้แบบบุดหวิดนะครับ
วันนี้นี่ก็ถือว่ามีหลายมุมให้ได้พูดถึงนะ

ของชนะทิพย์สงกระสินที่ พยายามจะส่งบอลเร็ว
แต่ดันไปติดเนี่ยแหละครับมาทินสเกอร์เทลนอนแน่นิ่งแบบนี้เลย
คือตอนแรกเนี่ยเราไม่เห็นกล้องของการถ่ายสดตอนตัดมา
แคบพอเห็นปุ๊บนะครับคือตาเขาเหลือกแล้วก็เหมือนกับลิ้นจุกปาก

คือเพื่อนร่วมทีมต้องเอามือไปล้วงข้างในปากเพื่อแบบว่าเพื่อไม่ให้กัดลิ้นตัวเองครับ
ใช่ครับแล้วก็มีการเหมือนกับเหมือนกับโพสต์ติดตลกตอนท้ายว่า
รู้สึกว่าคนที่เอามือล้วงเนี่ยจะเป็นโรเบิร์ตมักนะครับ

เขาบอกว่ามีส่วนในการทำสองประตูทั้งการจ่ายการยิงแล้วก็มีส่วนช่วยสเกอร์เทลด้วย

แต่ทั้งนี้ชนะทิพย์ก็โพสต์ในเฟซบุ๊คใช่ไหม
เฟซบุ๊คของตัวเองแล้วก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจนะครับขอโทษด้วยพี่

ซึ่งจริงแล้วเราเห็นจากภาพว่าเจต้องการจ่ายบอลเร็ว
แต่มันโดนแบบพอดิบพอดีเลยนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับที่ให้พูดถึงกันสำหรับเกมเมื่อวานนี้

จังหวะเขาทำเร็วครับไขว้ให้เลยนะครับออมเดสดูด้า

โอ้มุมนี้ดีมากเลยนะเห็นชัดเจนเลยนะว่าลูกมันมุดเข้ายังไง
ลักษณะการยิงแบบนี้เนี่ยของเราก็คงต้องฝึกกัน
คือไม่ใช่ฝึกเรื่องการยิงนะต้องฝึกจังหวะการเข้าทำแบบนี้
ผมเชื่อว่านักเตะไทยก็ทำได้แต่ว่าต้องมีความเข้าใจในเกมที่สูงพอสมควร
แล้วก็ความเข้าใจระหว่างเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ
แล้วก็เผื่อว่าจะอยู่ในโถที่สามของการจับสลาก
ก็จะมีโอกาสหลีกเลี่ยงทีมใหญ่ได้
ในการจับสลากการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคลับ สองพันสิบ
แต่มาถึงตรงนี้กับผลงานแบบนี้ก็ต้องก้มหน้ายอมรับกันไป

ใช่ครับแต่อยู่โถสี่ถ้าเราเตรียมทีมแบบนี้
เห็นการเล่นแบบเมื่อวานผมเชื่อว่าปรับกันอีกหน่อย
แล้วก็มีนักเตะที่เข้ามาเติมเต็ม

ก็โปรแกรมถัดไปของทีมชาติไทยชุดใหญ่
หลังจากนี้ก็จะมีการเก็บตัวที่ประเทศทางแถบยุโรป
ก็คาดว่าจะเป็นออสเตรียหรือไม่ก็สวิสแลนด์
แล้วก็จะมีเกมอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับชาติที่ไม่ได้ไปฟุตบอลโลก
และอีกหนึ่งเกมจะอุ่นเครื่องกับสโมสรท้องถิ่น
ก็ติดตามกันต่อนะครับสำหรับความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย

ในช่วงปลายปีก็จะมีการแข่งขันอาเซียนครับ
แล้วก็ต่อเนื่องเลยในช่วงต้นปีสองพัน
กับการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย